คุณผู้ชมเอ๊ะดิฉันวันนี้ก็หมดแต่ก้มหน้าก้มตาอ่านข่าว
ยังไม่ได้ดูหน้าจอไลน์ว่าวันนี้เราเจอข้อความของคุณพี่นพชัยมาหรือยัง
แต่ว่ามีข้อความของคุณพี่นกพระชัยแน่นอนแหละ
ท่านเป็นแฟนรายการข่าวตลอดทั้งวันของไทยรัฐ
รวมถึงหลายคนนะที่ส่งเข้ามาหน้าจอนะครับ

ถูกต้องแต่นี่ที่เป็นไฮไลท์เพราะอะไรรู้ไหม
คือคุณนพชัยเนี่ยส่งข้อความมาทุกรายการของไทยรัฐทีวี
แล้วส่งเนี่ยรายการหนึ่งหลายข้อความค่ะ

มีเพจเนี่ยเขาตาไวเขาตาดีเห็นเหมือนกับที่เราเห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นั่นก็คือเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บนั่นเอง
คือจริงทางเพจน่าจะเป็นแบบว่าแฟนรายการของเราเหมือนกันนะ
ก็จะเห็นหน้าจอหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมที่เป็นแฟนรายการเหมือนกัน
ก็จะดูหน้าจอไปพร้อมกันและเห็นว่าพี่นกประชัยก็ส่งข้อความมาบ่อย
นี่ไงเขาก็เลยไปโพสต์ในหน้าเพจเพราะว่าคนติดตามเพจเขาเยอะนะ
บอกว่าถ้าดิฉันเป็นไทยรัฐดิฉันจะมอบโล่แฟนพันธ์แท้ให้คุณนพชัยค่ะ
เจอแกทุกรายการทุกวันทุกช่วงจริงแล้วแกก็จะอวยพรให้ตลอดด้วยนะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้คุณพี่นพชัยเนี่ยเป็นแฟน พันธุ์แท้ของไทยรัฐทีวีเลย
ทีนี้คุณเชื่อไหมว่าคนมาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ของเพจนี้เพียบเลยค่ะ
ทุกคนมาบอกว่าเอ้ยเห็นเหมือนกันแล้วบางคนคือเขาโพสต์แต่เมื่อวานไงคะ
บางคนนะพอบอกว่าเห็นข้อความในเพจแล้วไปเปิดดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อกี้
เอ้าก็เจอข้อความของพี่นพชัยด้วย
แล้วก็ในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราเมื่อต้นรายการพี่นพชัยก็ส่งข้อความมาเหมือนกัน
ใช่แล้วคนก็เลยแซวกันเยอะมากว่าเอ๊ะหรือว่าพี่นพชัยแกซื้อช่องนี้ไปแล้ว
บางคนก็บอกว่าเนี่ยที่มาปักหมุดรอเนี่ยมารอดูเลยพี่นพชัยจะส่งข้อความมาหรือยัง
นพชัยถ้าดูอยู่ตอนนี้ส่งข้อความมาหน่อยจะได้ขึ้นหน้าจอเลยนะฮะ
เออคุณเชื่อไหมคะว่าเนี่ยพี่นกพชัยนะมันกลายมาเป็นปกติเราจะเห็นแฟนคลับถูกไหม
แต่เนี่ยกลายเป็นแฟนคลับซ้อนแฟนคลับคือพี่นพชัยเป็นแฟนคลับของไทยรัฐทีวี
แล้วตอนนี้ก็มีคนเป็นแฟนคลับของพี่นพชัยเนี่ยเพียบเลย แล้วคนก็จะสงสัยไงว่าเวลาพี่นพชัยโพสต์เนี่ย
เขาจะสแลดแล้วก็มีจะมีอ๋องรีเล็กเที่ยง คนไปแกะค้นลับอะว่าอ๋องรีเล็กเที่ยงเนี่ยมันคืออะไร
แฟนคลับเขาวิเคราะห์นะ บอกว่าอ๋ออ๋อรีเล็กเที่ยงเนี่ย อ๋อ เนี่ยคือผู้ชาย รีเนี่ยคือผู้หญิงคือ น่าจะเป็นชื่อแฟนของคุณอ๋อของของพี่นพชัย อ๋อฮะ อ๋อ นี่ฮะ
แล้วเล็กเที่ยงคืออะไรเล็กเที่ยงมีคนไปดูมาด้วยค่ะว่าอ๋อเล็กเที่ยงเนี่ยเป็นชื่อซอยในชุมชนซอยพระโขนงเพราะว่าคุณนพชัยเนี่ยอยู่แถวพระโขนง
แล้วเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชม ตอนนี้มันกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมคะ มีแฟนเพจของพี่นพชัยอีกทีนึงด้วยนะ
ดิฉันเข้าไปกดติดตามแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เนี่ยมันเป็นความน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นเดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเอาของพรีเมียมของที่ระลึกนะมอบให้กับพี่นพชัย ครับ
จริงๆยังมีแฟนรายการท่านอื่นๆที่เป็น แฟนประจำเหมือนกันแล้วก็ส่งข้อความมาแทบทุก รายการตลอดทั้งวันเหมือนกันก็ แฟนท่านอื่นๆด้วยนะฮะเผื่อเราได้เจอท่านได้รู้จักกับ ท่านมากขึ้นเดี๋ยวเราอาจจะส่งส่งอะไรนะ ของพรีเมียมเล็กๆ น้อยๆจาก น้ำใจเป็นการขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไทยรัฐทีวีของเรานะครับขอบคุณแฟนรายการที่น่ารักทุกท่านอีก เยอะค่ะ ใช่ เออ ค่ะ ของพรีเมียมเล็กๆน้อยๆ เออ ใช่ค่ะ